ช่วยสร้างรายได้เหมือนกันก็คือการออกหาหอยติเติบ
เดี๋ยวไม่เคยได้ยินชื่อหอยแบบนี้

เออหอยตีเติบหน้าตาเป็นไงแล้วหารายได้ได้แบบไหนไปดูกันหน่อยค่ะ

ฟังแล้วอาจจะไม่คุ้นฟังชื่อแล้วแปลก
เสียงแปลงก็เลยตีเติบตีเตบอะไรประมาณนี้
หอยติเตบ แต่จริงๆเขาเรียกว่าหอย หอยติเตบ ติเตบค่ะ
ลักษณะมันคล้ายกับหอยนังรมแต่ว่าขนาดเล็กกว่า
นี่ไงตามไปเลยค่ะตามชาวบ้านเข้าไปขุดหาหอย
บริเวณโขดหินริมคลองน้ำเค็มบ้านบอดเจ็ดลูก
บเนี่ยมันจะเกาะอยู่ตามโขดหินที่อยู่ตามริมคลองหรือ
ทะเลนะคะคุณผู้ชมชาวบ้านเขานิยมเคาะเคาะแคะแคะแงะ
แล้วเขาบอกว่าหาอย่างนี้ได้ทุกวันเลยใช่ไหม
ถูกต้องแล้วอุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือปะโต๊ะค่ะ
เพื่อที่จะให้พี่เตบมันหลุดโต๊ะออกมา
เล่ากันไปเรื่อยเปื่อยแล้ว
คุณยายโตนเดนเบนอายุเจ็ดสิบปีบอกว่า
รับจ้างค่ะรับจ้างหาหอยติดเต็บ

วันหนึ่งได้รายได้ร้อยถึงสองร้อยบาท
แต่หากวันไหนว่างจากงานนี่นะ
คุณป้าก็จะลงคลองไปหาหอยเป็นประจำเลยค่ะ
ยิ่งช่วงน้ำลงช่วงนี้จะออกไปหาหอยตามโขดหินหาไปเรื่อยนะคะ
ตรงไหนที่หาแล้วก็จะเว้นไว้เจ็ดวัน

ไปหาทุกวันอย่างที่ผมบอกแต่เอาจริงถ้าไปทุกวันมันก็จะได้อยู่

อันนี้เป็นรายได้เสริมของคุณยายโตนนะคะ

เนี่ยโลหนึ่งได้ตั้งหนึ่งร้อยบาท

เคยหาได้มากสุดวันละ ห้าถึงเจ็ด กิโลกรัมคุณคิดดู
ก็เจ็ดร้อยบาทแล้วอะพอหาได้แล้ว
คุณยายตนทำไงเอามาล้างค่ะล้างทำความสะอาดให้ดี
แล้วก็ชั่งใส่ถุงขายถุงถุงหนึ่งเนี่ยสองขีดนะขายราคายี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ขายถูกคนทั่วไปที่ซื้อเอาไว้ไปปรุงอาหารก็ซื้อง่ายสบายกระเป๋าถูกไหม
แบบนี้เอาจริงมันก็เหมือนหอยนังรมใช่ไหม
คือหอยนังรมชนิดหนึ่งที่มันขนาดเล็กกว่า

กำลังจะบอกเลยว่าเนี่ยโอ้โหไปทำอส่วน

โอตาวเหรอ เขาใช้เขาใช้หอยติดเอาไปทำโอ

นี่มีที่มาของมัน นะคะชาวบ้านบอกว่านอกจากการทำประมงซึ่งเป็นอาชีพหลัก ใต้
ก็หาหอยนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำให้มีรายได้ตลอดทั้งปี

บางทีเราไปตลาดเราไปหาซื้อเห็นเขามัดเป็นถุงแล้วเนาะ
แต่วันนี้เราดูตลอดข่าวเราได้เห็นกระบวนการ
ที่มาของหอยกว่าจะหาเจอกว่าจะหาที่ใช่มันไม่ง่ายนะ

ใช่รอจังหวะก่อนรอให้หอยมันว่างก่อน

หอยมันว่างแล้วมันโตดีแล้วก็เอาออกมาได้

ก็ตามระยะเวลาของมัน